เข้าบ้านเข้าบ้านคนนี้เข้าบ้าน เข้าบ้านปั๊บไอ้คัน นี้เลี้ยว มาเลย เสื้อ สีส้มนี่ไม่ได้ว่า
เข้าไป เดี๋ยวคันนี้จะเลี้ยวมา เอาเลี้ยวมา
ได้ละ สามแปด เดี๋ยวมา รอ นี่รอหนูมา
ดูดิ

นี่นี่แสดงว่ามันมีเจตนา อ่า